มาถึงเรื่องข้างหลังนี้ฮะตอนนี้ต้องปิดเมืองล่าเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นเหตุอุกอาจกลางเมืองภูเก็ตเลยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยครับ ค่ะ
อยู่ในเก๋งเลยนะ อีกฝ่ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจ่อยิงเลย อืม
โอ้โห ค่ะ จ่อยิงจริงคุณผู้ชม หน้ารถแบบนี้เลยฮะ
รถยังไม่ทันจอดสนิทเลยนะ เออ เนี่ยภาพจากกล้องหน้ารถครับ
เห็นคนร้ายใส่เสื้อกันฝนสีเขียวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบคือปิดบังใบหน้าหมดละ
ถือปืนตรงมาแล้วก็เล็งใส่คนขับครับ
ก็คือนายดิมิทรีอาเลนิคอฟเป็นชาวรัสเซียอายุ สี่สิบสี่ ปี
ยิงไปสี่นัดจนกระจกหน้ารถแตกเลยครับ ดิมิทรีเนี่ยส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเลยนะ
แล้วคนร้ายก่อเหตุปุ๊บหนีไปเลย กระสุนเนี่ยเข้านายดิมิทรีที่หน้าอกที่แขนซ้ายแล้วก็ฝ่ามือซ้ายครับ
เดาว่าเป็นลักษณะเหมือนจะเอามือป้องกันน่ะ นิ้วเกือบขาด อาการสาหัสครับดิมิทรีเนี่ย
เหตุเกิดเมื่อวานนี้หน้าร้านอาหารในตะบนเชิงทะเลที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์สีบรอนดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไป
นี่ฮะเป็นรถของดิมิทรีเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นรถโอรากูดแคท มีวงจรปิดนี่คุณผู้ชมฮะ
คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะ หลบหนีไปตามเส้นทางตรงนี้ครับ
มีจังหวะหนึ่งมอเตอร์ไซค์เขาล้มอะ ตกถนนไปนี่ฮะ
แล้วก็ทำให้คนร้ายต้องรีบเก็บปืนแล้วก็ยกมอเตอร์ไซค์
ขึ้นคร่อมแล้วก็ขี่หนีไปต่อต่อมาชุดสืบสวนสภเชิงทะเล
ก็รับแจ้งว่าเห็นเสื้อผ้าของคนร้ายเนี่ย
ถอดทิ้งไว้ในลานก่อสร้างนี่เขียวเนี่ย
ครับ ไอ้เสื้อกันฝนนี่แหละห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
จุดแรกเจอเสื้อเจอกางเกงรองเท้าแล้วก็แว่นตาครับ
นี่รองเท้ามีเขละหน่อยเขละดินหน่อยจุดที่สองเจอเสื้อกันฝน
แล้วก็มีหมวกไอ้โม่ง ทิ้งอยู่ที่โคนต้นไม้ริมบึงน้ำ
ก็ไม่ได้ไกลจากจุดแรกเท่าไหร่นัก ปืนเนี่ยคาดว่าคนร้ายน่าจะโยนลงหนองน้ำที่อยู่ติดติดกันครับ
เพราะว่า มีรองเท้า มีรอยรองเท้านะในโครนไปจนถึงหนองน้ำเลย
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เจอปืน คนร้ายน่าจะมีการเปลี่ยนชุดและขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนลากูนครับ
เข้าถนนบ้านดอยเชิงทะเลเข้าไปในรีสอร์ทที่ห่างออกไปสองกิโลเมตร
แล้วก็ไปจอดรถไว้ใต้ต้นไม้ ก่อนจะเดินออกมา
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกแดงครับแล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำ
มีสะพายกระเป๋าดำด้วยนี่จังหวะนี้ฮะเปลี่ยนเป็นขาสั้นละ ค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายก็เจอโครนเนี่ยติดอยู่ที่ล้อ
ตำรวจก็เอาป้ายทะเบียน เออคนร้ายเนี่ยเอาป้ายทะเบียนมาติดไว้เหมือนเดิมครับ
แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างโครนไปตรวจว่าตรงกับที่หนองน้ำ
ที่คนร้ายเนี่ยเอาของกลางไปทิ้งหรือเปล่า คนงานของรีสอร์ทก็ให้ข้อมูลว่า
มอเตอร์ไซคันนี้ ลูกค้าที่เป็นชาวคาซัคสถานที่มาพักในรีสอร์ทตั้งแต่
ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นคนเช่าไปขี่ครับ
จ่ายค่าเช่ารถวันละสามร้อยบาทแล้วก็จ่ายค่าเช่าห้องวันละพันบาท
ลูกค้าชาวคาซักคนนี้เคยมาพักที่รีสอร์ทแล้วครั้งหนึ่งนะ
เมื่อช่วง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาช่วงต้นปี
ลักษณะเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปอะ แต่ที่น่าสงสัยก็คือ
เออพอไปดูในห้องพักนะคุณผู้ชม ห้องพักทำไมมันดูโล่งๆอะ
ไม่เคยมีข้าวของเครื่องใช้อะไรเลยครับตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัว
ผู้ต้องสงสัยที่คาดว่ายังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเดี๋ยวจะขยายผลหาปมเหตุ
คาดว่าอีกไม่นานจะได้ตัวมาเร็วๆนี้ครับเพราะว่าภาพวงจรปิดที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดู
ก็ถือว่าชัดพอสมควรเลยครับ ครับ